รอดตายมาได้เพราะเชื่อว่าบารมีของหลวงปู่ทวด
อยากให้คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนที่เกิดบนถนนบายพาร์ทชนบุรี

แต่ดูสภาพรถไม่น่ารอด ไม่น่ารอด
ปรากฏว่าคนขับเจ็บเล็กน้อยนอนกดโทรศัพท์อยู่

ได้สบายดีเลยค่ะเขาเชื่อว่าที่เขารอดครั้งนี้นะ
เพราะว่าบารมีของหลวงปู่ทวดที่เขาห้อยไว้
ตำรวจหลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วก็ลงพื้นที่ไป
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนบายพาร์ท
คือจุดเกิดเหตุอยู่ที่ช่วงหลักกิโลเมตรที่แปดสิบห้า
มุ่งหน้าเข้าพัทยาไปพบรถคันนี้แหละ
ชนเข้ากับขอบสะพานแม่กิมบ๊วย
แล้วก็ตกลงไปหงายท้องชี้ฟ้า
อยู่ร่องกลางถนนซึ่งมีความสูงสักประมาณสามเมตร
สูงนะ สามเมตรค่ะรถเนี่ยสภาพพังยับแบบนี้นะคะ
แต่คนเนี่ยโอ้โหเจ็บเล็กน้อย
ทีนี้เราก็เลยไปสอบถามนายสุภกรวงใหญ่อายุสามสิบห้าปี

เขาบอกว่าตัวเขาเองมีบาดแผลตามร่างกาย
ตอนนั้นตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงนะ
เห็นสภาพของนายสุภกรนอนกดโทรศัพท์มือถือ
กู้ภัยก็เลยต้องช่วยการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
คนเจ็บเล่าบอกว่าเชื่อเลยนะ
เชื่อเป็นอย่างสูงว่าที่รอดมาได้
เพราะว่าบารมีของหลวงปู่ทวด

ช่วยคุ้มครองจนรอดปลอดภัย
เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทางปากใต้นะคะ
ทีนี้จากการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์
ทราบบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายสุภกรกำลังขับรถ

พอมาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่ามีรถพ่วงคันหนึ่งอะค่ะ
เบียดมาแล้วก็ขับหลบหนีไป
ทำให้รถเก๋งของนายสุภกรเสียหลัก
เกาะกลางถนนบายพาร์ท
แล้วหมุนไปชนเข้ากับขอบราวสะพานแม่กิมบ๊วย
หลังจากนั้นก็ตกลงไปร่องกลางถนน

คลานออกมาจากตัวรถค่ะทุลักทุเลเลยนะคะ

แล้วก็รอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ต้องออกจากโรงพยาบาลก่อน

ถ้าเกิดว่าไปดูกล้องวงจรปิดคนขับรถบรรทุกเนี่ยผิด
ชนแล้วหนีต้องตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ